ร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมาแจ้งเตือนคุณผู้ชมว่าต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนกันอีกระลอกนะคะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรคะในปีนี้ค่ะฝนจะมาเร็วต้องเตรียมวางแผนนะคะการเพาะปลูกก่อนฤดูน้ำหลากค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าในสัปดาห์หน้าค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกค่ะคุณผู้ชมมีแนวโน้มมีลูกเห็บตกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรควรตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้างนะคะ แล้วก็ศัตรูพืชจำพวกหนอนระบาดในผักและผลไม้ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีฝนตกหนักลมแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกเช่นเดียวกันค่ะ
เกษตรกรระวังโรคลาน้ำค้างในข้าวโพดและค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงค่ะเร่งทำทางระบายน้ำกันด้วยนะคะจุดใดมีฝนคลื่นจะสูงสองเมตรค่ะ
ภาคใต้นะคะมีฝนหนักลมแรงเช่นเดียวกันเกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราในผักและผลไม้ค่ะจุดใดมีฝนคลื่นสูงถึงสามเมตรเพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบนะคะในปีนี้นักวิชาการเขาชี้ว่าปีที่แล้วเนี่ยมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยต้องจับตาว่าสภาพอากาศจะร้อนอีกหรือไม่ซึ่งในปีที่แล้วนะคะร้อนกว่าค่าเฉลี่ยกว่าหนึ่งองศาค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะคะภูมิภาคยุโรปค่ะโดยในปีที่แล้วค่ะเราพบว่า
ฤดูร้อนในยุโรปเนี่ยค่อนข้างยาวนานค่ะ เกิดจากผลกระทบจากปัญหาโลกร้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นปีที่มีแดดมากที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปีด้วยคุณผู้ชม ฤดูร้อนที่ยาวนานเนี่ยบางทีก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วยนะคะทำให้มีเปอร์เซ็นต์มี heat stroke ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ